เรื่องแมวเนี่ยอย่างที่พี่ปุ้ยเล่าไปเฮ้ยมันเรื่องใหญ่กว่าที่คิดนะ

ว่าเจอเจ้ามณีหรือเปล่าเพราะว่าโอ้โหเจ้าของเขาบอกว่า
เงินรางวัลสามแสนที่เขาจะให้กับคนที่ตามหาน้องมณีเจอเนี่ยเขาบอกมันคุ้มค่าครับ
เจอน้องมณีไหม ถ้าเจอน้องมณี น้องตัวสีเทานะ อ้วนๆบอกให้น้องกลับบ้านนะ เห็นไหม เห็นมณีหรือเปล่า น้องไม่เคย
ตอนแรกคิดว่าน้องจะกลับมาตอนนี้ผ่านไปวันหนึ่งแล้วน้องยังไม่กลับเลย ด้านซ้าย
ที่คุณผู้ชมได้ยินคือคลิปเสียงของคุณมี่นะครับหรือว่าคุณณฐาธ
จารุเดชเจ้าของน้องมณีน้องมณีก็คือรูปทางขวามือนี่แหละ
คุณมี่นี่ร้องไห้สะอึกสะอื้นเดินตามหาแมวสุดรักเลยครับหลังจากเจ้ามณีเนี่ย

จากบ้านไปในซอยทาวินทาวน์สามหมู่บ้านโนเบิลทารา แล้วพอคุณมี่เจอใคร
แถวนั้นเธอถามหาหมดเลยอะเอ้ยเจอเจอมณีไหมเจอน้องมณีไหมแม้กระทั่งแม
แถวนั้นคุณมี่ก็ถามเหมือนกันเห็นน้องมณีหรือเปล่า แต่นะตอนนี้ยังไม่เจอเลยนะ แล้วก็ตั้งรางวัล ใครเจอเนี่ยเอาไปเลยสาม
นี่คุณมี่บอก คุณมี่อธิบายเจ้ามณีให้ฟังแบบนี้ว่าเป็นแมวอายุสามปีนะครับ
เป็นแมวเพศเมียสายพันธุ์สก๊อตติชโฟลขนสั้นลายสลิดสีเทา

แต่ไม่กัดนะพร้อมตบแต่ไม่กัดนะ
หายไปตั้งแต่กลางดึกวันที่สิบแปดเมษาแล้วคุณผู้ชมฮะ
คุณมี่เนี่ยพยายามตามหาทั้งในหมู่บ้านทั้งในบริเวณใกล้เคียง
ไปโพสต์ลงโซเชียลด้วยตอนแรกเนี่ยตั้งสินน้ำใจไว้หนึ่งหมื่นบาท
ก็ยังไม่มีใครเจอยังไม่มีใครรายงานมายิ่งผ่านนานไปเธอยิ่งเป็นห่วงไงฮะ
งั้นเพิ่มเงินรางวัลเลยละกันให้มันจูงใจมากหน่อย
แสนเอาไปเลยหวังว่าคนจะมาสนใจช่วยหากันฮะ
แล้วเธอก็บอกว่าเงินสามแสนเนี่ยนะมันเทียบไม่ได้เลยกับชีวิตของน้องมณี
เพราะสำหรับเธอเจ้ามณีมันไม่ใช่แค่แมวแล้วครับ
มันเหมือนลูกคนหนึ่งของเธอไปแล้วฮะ เออน่ารักเลยฮะ อืมแต่มันน่ารักนะ เออ
คือเธอก็เป็นห่วงไงว่าโอ้แล้วช่วงนี้ฝนตก ไม่รู้ว่าเจ้ามณีเนี่ยมันจะดูแลตัวเองได้หรือเปล่า
ส่วนด้านขวาก็คือคุณมี่นะ คุณมี่เนี่ย บอกว่าพอตั้งรางวัลสามแสนไปปุ๊บ
โอ้โหคุณผู้ชมเป็นไปตามคาดครับในโซเชียลมีเดียแห่แชร์กันกระหน่ำเลยฮะ
บางคนตั้งหน้าตั้งตาบึงรถมาจากที่อื่นมาจากเขตอื่นมาที่ย่านทาวนอินทาวน์วันนี้
แถวทาวนอินทาวน์อาจจะรถติดซะหน่อย จะไปหาจุดที่น้องมณีหายตัวไป
จะไปลองค้นหาดูว่านี่มีใครเจอหรือเปล่าอย่างคนนี้ครับ
คนนี้ก็พยายามมาตามหาเหมือนกันมาไล่ดูเลยว่าเอ๊ะมณีไปหลบอยู่ไหนนะ
บางคนเอาหม้อครอบหัวเอาหม้อครอบหัวแล้วก็เคาะเรียกหาแมวคือมันเป็นความเชื่อนี่
เป็นความเชื่อแบบนี้ว่าเวลาตามหาแมวต้องใช้หม้อมาครอบหัวนะครับ
หลายคนที่มาช่วยตามหาก็ยอมรับกันตรงเลยเอาแหมตั้งสามแสนเนี่ยใครจะไม่อยากได้
ก็เลยมาช่วยตามหาเจ้ามณีหวังว่าจะได้เงินจริงนะจะได้เอาเงินไปปลดหนี้อะไรกัน
แต่ตลอดทั้งวันจนถึงเมื่อวานนี้เนี่ยคุณผู้ชม ยังไม่เจอเลยฮะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาคุณมี่เจ้าของน้องมณีโพสต์ภาพวางอาหารแมวไว้หน้าบ้านครับ
วางไว้ทำไมภาวนาไงฮะว่าเจ้ามณีเนี่ยมันจะได้กลิ่นอาหารแล้วก็กลับมา
โอ้โหแล้วคุณมี่ก็โพสต์ไว้ว่าคืนนี้พักการค้นหาไว้ก่อนเดี๋ยววันนี้ลุยใหม่
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ใครพบเบาะแสเจ้ามณีนะ หรือว่าส่งรูปมาก็ได้แจ้งไปก็ได้
อันนี้เราก็เอารูปของเจ้ามณีมาให้ดูนะฮะโอ้ตัวอ้วนปักเลย
เข้าใจหัวอกเลยนะคะคนรักก็จะรักมากเลยอะ